ท่านผู้ชมครับดูเวลาแล้วสามทุ่มครึ่งแล้วได้เวลาแล้ว อีกแล้วเหรอคะ?
ได้เวลาที่ติจะมาแล้ว ชวนขนหัวลุกกันอีกแล้วใช่ไหมคะ
คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเรายังอยู่ที่บ้านใหม่สัมพันตา
ที่ตำบลวังตะเคียนอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
เพื่อจะไปพิสูจน์ว่าตกลงแล้วแถวนี้ตามที่ชาวบ้านบอกว่า
มีทั้งกระสือมีทั้งผีโพงและผีปอบจริงหรือไม่อย่างไร
หมอปลาก็มาแล้วหมอปลามาวันหนึ่งก็ไม่เจออะไร
แต่ก็พอจะสัมผัสได้ ตั้งกล้องเอาไว้ทั้งคืนมาดูย้อนหลัง
ในคืนนั้นปรากฏว่ามีเสียงเหมือนคนเหยียบใบไม้ แล้วก็มีเสียงเหมือนใครก็ไม่รู้
คุยกันซุบซิบซุบซิบอย่างเงี้ย ติบอกว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวย้อนไปที่จุดที่หมอปลาตั้งกล้อง
อันนี้เป็นภาพวันก่อนนะฮะที่หมอปลามาตั้งกล้องแล้วก็มาสำรวจพื้นที่
ติคืนนี้ ติเพิ่งไปที่จุดทางสามแพร่งที่หมอปลาตั้งกล้อง
แล้วมีเสียงเหมือนคนเดินเหยียบใบไม้เศษย่าแต่มันมืดไม่เห็นใคร
แล้วมีเสียงเหมือนซุบซิบซุบซิบเดี๋ยวท่านรอดูนะ
เพราะติเขาบอกเขามีวิธีพิสูจน์ว่ามีผีหรือไม่ ค่ะ
ตามวิธีที่เขาว่ากันมาแต่โบราณอืมมองลงไปใช่ไหมอ่า
รอดวางขา รอดวางขาเดี๋ยวดูว่าเจอไม่เจอ
แต่เอาตรงนี้ก่อนมาเคลียร์เรื่องนี้ก่อนว่าตกลงแล้วในพื้นที่แถวนี้เนี่ย
มีทั้งกระสือทั้งผีโพงทั้งผีปอบจริงหรือไม่อย่างไร อื้อหือ ค่ะ
แดดแบบผีตากผ้าอ้อม โพลเพลโพลเพลคือก็ต้องยอมรับว่าคือ
คนในพื้นที่เขาเชื่อจริง เพราะเขาบอกกับทีมข่าวของเราว่าเขาเคยเห็นจริง ใช่
คนที่เขาเชื่อคือเขาเชื่อจริงจริงนะคะ ก็เขาบอกว่าเขาเคยเห็นอะ
ใช่ไหมอ่าเขาอยู่ในพื้นที่บางคนก็บอกว่าไม่ไม่มีก็มีไม่ค่ะ
ไม่เคยเห็นไม่เคยเจอไม่เชื่อก็มีใช่บางคนก็ไม่เชื่อ
เพราะเขาไม่เคยเห็นไม่เคยเจอก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณ ใช่
ท่านผู้ชมอยู่ที่จุดอื่นท่านก็ส่งข้อความมาคุยกับเราเยอะ
บอกว่าเชื่อเคยเจอก็มีนะท่านจะส่งมาเพิ่มเติมก็ได้
แต่วันนี้ครับ คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรา
ได้คุยกับพระรูปหนึ่งนะฮะเป็นพระลูกวัดคลองพวา
อยู่ที่อำเภอกบินบุรีปลาจีนบุรีนี่แหละเป็นพระอาจารย์ของในพุทธ
จำในพุทธได้ไหม ผู้ชายเสื้อส้มแสด
ที่หมอปลามาแล้วมาบอกว่าโอ้โหนี่หมูผมถูกกระสือ
ฆ่าตายไปสองตัว นี่ฮะคืนวันนั้นอะที่มาถึงอะ ใช่
บอกเนี่ยฮะแค่ผมไปบอกชาวบ้านไปบอกนักข่าวว่า
นี่กระสือมันมีจริงนะแบบนี้แบบนี้กระสือมันมา
ฆ่าหมูผมตายไปสองตัว คุณติก็เลยได้คุยกับพระอาจารย์ของพี่พุทธเขานะฮะ
เพราะว่าท่านติดธุระ อยู่ที่ตำบลด่านคุณทศโคราช
ทีแรกกะจะไปสัมภาษณ์กับตัวแต่ว่าพระอาจารย์ของพี่พุทธเนี่ยบอกว่า
ไปอยู่โคราชที่ด่านคุณทศเพราะว่าไปช่วยชาวบ้านปราบผีปลอบอยู่
ค่ะ นี่อันนี้บ้านวันนั้นบ้านพี่พุทธ พี่พุทธบอกว่ากระสือไปฆ่าหมูเขาแบบนี้แหละ
ใช่เขายืนยันว่าใช่แน่นะฮะส่วน หลวงพ่อที่เป็นอาจารย์ของพี่พุทธ
ที่ไปปราบผีปอบอยู่ที่ด่านขุนทศโคราชเนี่ยคุณกิติศักดิ์ก็เลยโทรไปคุยด้วย
ยืนยันว่าพื้นที่แถวนี้มีจริงทั้งผีกระสือผีโพงและผีปอบ
และตัวหลวงพ่อรูปนี้เจอมาหมดแล้วชาวบ้านก็เจอกันมาหมดแล้วนะ
ทีนี้ พระอาจารย์ที่คุณกิติศักดิ์ได้คุยด้วยท่านแยกแยะอย่างนี้ฮะ
อันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับทุกผู้ชมครับ พระรูปนี้บอกว่า
ถ้าเห็นเป็นดวงไฟกระพริบอยู่แถวในหมู่บ้าน อันนี้คือผีกระสือ อันนี้คือกระสือ
แต่ในหมู่บ้านเนี้ย หลวงพ่อบอกว่าเป็นกระสือผู้ชาย กระสือมีทั้งผู้หญิงผู้ชาย
กระหังก็มีอีกอย่างหนึ่งนะใช่แต่กระสือเนี่ยมีทั้งผู้หญิงผู้ชาย
นึกว่าผู้ชายต้องเป็นกระหัง อ่ากระสือก็มีกระสือก็มีฮะ
หลวงพ่อบอกว่าถ้าในหมู่บ้านแล้วเห็นไฟกระพริบเนี่ยอันนี้คือกระสือผู้ชาย
หรือถ้ามีดวงไฟกระพริบเหมือนกันแต่มันไม่ไม่เห็นว่าเป็นกระสือแบบเต็มเต็มเลยเนี่ย
อันนี้คือปอบ ปอบมันก็มีดวงไฟได้ ก็กระพริบได้อาจจะเป็นปอบผู้หญิงก็ได้
ต้องแยกประเภทให้ถูก ใช่ต้องแยกให้ถูกว่ามันเจออะไรแน่
ระหว่างกระสือผู้ชายกับปอบผู้หญิงอ่ามันมีไฟกระพริบเหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วท่ายืนนี่คืออะไร
สงสัยปอบยังยังเรียนอยู่ยังเป็นนักศึกษาอยู่นี่ฮะ แต่ถ้าหากเห็นดวงไฟ แต่ไม่กระพริบ
ค่ะ หลวงพ่อบอกกับติว่าอันนี้คือผีโพงผีโพงที่คนเขาเล่นของอะจะปลูกว่านผีโพงเอาไว้
เวลากลางคืนมันก็จะเป็นดวงไฟหน้าเหมือนคนเลี้ยงไปหากบหาเขียดกินตามทุ่งนา
เพราะฉะนั้นถ้าติเจอแยกให้ออกหลวงพ่อบอกเอาไว้นะครับ
แล้วก็บอกว่าผีกระสือกับผีปอบนะฮะร่างคนที่เป็นผีปอบกับกระสือ
เวลานอนหลับเวลากลางคืน อยู่อยู่เดี๋ยวดวงไฟมันจะลอยออกมาจากร่าง
แล้วออกไปหากินของสกปรกในหมู่บ้าน ไปตามคอกวัวไปตามทุ่งนา
ไปตามคอกหมูที่มีของสกปรก มันจะลอยสูงสักเท่ากับประมาณยอดของต้นไผ่
แล้วจะทำยังไงอะถ้าเจอ พระรูปนี้บอกว่าวิธีการจับผีกระสือ
ผีปอบหรือว่าผีโพงเนี่ยอาตมาจับมาหมดแล้ว
พระรูปนี้ก็ชื่อหลวงตาเนรนะเป็นอาจารย์ของพี่พุทธเขา
หลวงตาเนรบอกว่าจัดการได้ อันนี้เสียงหมูใช่ไหม

หลวงตาเนรบอกว่ามีคาถาฮะเวลาเจอก็จะบริกรรมคาถาใส่ข้าวสารที่ปลุกเสก
แล้วปลาข้าวสารเสกใส่ดวงไฟหรือใช้สุ่มกับแหในการปราบก็ได้นะ
นอกจากนี้นะครับหลวงตาเนรยังบอกด้วยนะครับว่า
ถึงแม้ผีกระสือกับผีปอบจะกลัวคนนะแต่ถ้าหากรู้ว่าบ้านไหนมีคนป่วย
มันจะไปสิงร่าง แล้วก็กินตับไตไส้พุงของคนป่วยคนนั้นจนหมด
แล้วถึงจะออกไป ที่ชาวบ้านกลัวกันเรื่องผีกระสือจะมากิน
มาทำอันตรายสัตว์เลี้ยงนะครับหลวงตาเนรแนะนำว่า
ให้เอาแหเนี่ยไปล้อมข้อของสัตว์เอาไว้ แล้วก็เอาหนามหวาย ไปไปวางติดเอาไว้กับแหก็ได้
แค่นี้กระสือก็ไม่มาแล้วเพราะว่าถ้ามาเนี่ยมันลอยมาแต่หัวใช่ไหม
แล้วก็มีเครื่องในอะไรลอยมาด้วยเนี่ยลอยมาติดแหโดนหนามเข้าไป
แค่นี้มันก็เรียบร้อยติดหนามจับได้แล้วเพราะฉะนั้นเวลาเห็นเนี่ยมันจะไม่เข้ามา

เสียลูกปืนเปล่าเขากลัวคน ทำไมครับผม
เพราะว่าเขารู้ว่าเขากลัวคนจะจะเอาจะจับเขาไง
หนึ่งเหสองสุ่มปราบเขาได้ จับเขาได้ ถ้าเอามันรู้ว่าใครป่วยเนี่ยมันจะเข้าไปสิงใช่ไหมครับ

คุณติได้คุยกับน้องสาวของพี่พุทธเจ้าของหมูที่ถูกกระสือกิน
กระสือฆ่าตายสองตัวนะน้องสาวของพี่พุทธเป็นลูกศิษย์ของหลวงตาเนรด้วยนะครับ
บอกว่าหลังจากมีข่าวเรื่องนี้ออกไปนะฮะหลวงตาเนรเนี่ยรู้ข่าวนะครับ
ตาเนรเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องการปราบผีได้โทรมาหาเธอแล้วเธอก็เล่ารายละเอียดให้ฟัง
ซึ่งหลวงตะเนรบอกว่าเดี๋ยวเสร็จจากภารกิจปราบผีปอบให้กับชาวบ้านที่ด่านขุนทศโคราช
เดี๋ยวจะมาปราบผีปอบที่นี่ให้ ส่วนผีโพงหลวงตาเนรบอกว่าอันนี้ง่ายกว่ากระสือกระปอบ
พอรู้จุดก็ไปขุดมาไปขุดแล้วเอาไปปลูกไว้ที่วัด

คือจบ เอามาไว้ที่วัด จ้ะเอาไปปลูกไว้ที่วัด

กลัวคนอื่นรู้ว่าเป็นว่าเราเป็น
ก็เอาหน้าคนอื่นไปไปแลกกินไง
จุดเริ่ม อ่า
อันนี้ที่คุณกิติศักดิ์ได้ไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะฮะ
แล้วก็ไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่อีกคนนึง

ในหมู่บ้านใหม่สัมพันตานี่แหละ

หลวงตาเลยอะหลวงตาเนรอะที่บอกว่า

แต่ถ้าบ้านไหนมีคนป่วยจะไปสิ่งร่าง

หนุ่มคนนี้บอกว่าเมื่อยี่สิบปีก่อน
มีผู้หญิงคนนึงสูงวัยแล้วแหละเป็นผีปอบ
แต่เป็นผีปอบจากหมู่บ้านใกล้เคียง
มาหาหน่อไม้ในหมู่บ้านสัมพันตา

แล้วรู้ว่าคนในหมู่บ้านป่วย
ตกกลางคืนผีปอบสิงร่างคนป่วยเลย

ปอบที่เข้าสิงก็ถึงบอกว่ามาจากไหน

แล้วน้ำเสียงที่พูดไม่ใช่เสียงคนป่วย

หมอต้องใช้ใบหนาดว่านไฟไล่ผีปอบออกจากร่าง
สุดท้ายผีปอบออกจากร่างแล้วกลับไปร่างเดิม
ปอบสิงเป็นยังไงครับผม คนนั้น
คนนั้นไม่ตายครับไล่ออกได้

ครับมานั่งคุยเออกูเป็นอะไรวะเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยครับ อันนี้เห็นมาจริงๆเลยครับ
ข่าวว่าลูกหลานก็ยังยังมีข่าวอยู่นะครับ ยังมีข่าวอยู่ พูดคนลุก นี่ค่ะแล้วก็ในหนุ่มคนนี้บอกว่า
หลังจากนั้นนะคะหลังจากเหตุการณ์ที่เขาเล่าไปอะ สักสิบปีพี่สาวเขาเข้าโรงพยาบาล ครับอืม
ไม่สบายหมอให้กลับมาพักฟื้นที่บ้านจู่พี่สาวล้มลงแล้วก็เสียชีวิตไปเลย
ไม่รู้สาเหตุค่ะก็เลยเชื่อว่าพี่สาวเขาก็ต้องเหมือนกับผู้หญิงคนนั้นแน่เลยอะ
ถูกผีปอบเข้าสิงแล้วก็มาเอาชีวิตไปแต่คนนั้นน่ะไล่ผีได้แต่พี่สาวเขาเสียชีวิตค่ะครับ
เป็นไรเป็นไรเรียกพี่สาวนะพี่ พี่เป็นไรเนี่ย แกไม่รู้เรื่องเลยแกเออเออ
เออมันงงงไปอย่างเงี้ยแหละ เออไม่ ผมก็พาแกขึ้นบ้าน คิดว่า สุดท้ายแกเป็นไร
เป็นไรไหมเขาบอก ไม่เป็นไรเขาบอก พอขึ้นบ้านไป เอาเอา ประคองขึ้นบ้านไปแล้วก็ไปนอน
ครับผลสุดท้ายเสียชีวิตตรงนั้นเลยครับคิดว่าปอบจริงเลยครับแล้วคนแถวนี้ก็บอกว่า ปอบเหมือนกันเลย
โดยเฉพาะคนเท่าคนแก่นั้นแกเชื่อเต็มเลยล่ะ
แต่ต้องขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะครับถ้าท่านมีผู้ที่เสียชีวิตในบ้านนะ
สันนิษฐานว่าจะเป็นผีปอบผีแม่ม่ายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยยังไงท่านฟังผลชนสูตรจากแพทย์ด้วย
ถูกต้องค่ะ ใช่ไหมว่าอาการที่แท้จริงเนี่ยมันจะมาจากอะไรใช่ไหมเจ็บป่วยได้โรคแบบไหนอะไรยังไงนะครับ
เพื่อจะจับภาพว่ากลางคืนมันมีอะไรหรือเปล่ามีผีหรือเปล่านะฮะนี่ฮะก็ลองนี่ฮะก้มมองลอดใต้หว่างขามองไปข้างหลังนะฮะ
เพราะเขาบอกว่าถ้ามองแบบนี้เดี๋ยวจะเห็นผีคือติลองทำหลายอย่างนะคะลองจุดทูบเหมือนหมอปลาลองวางเนื้อหมูสดเอาไว้ล่อผีกระสือคือลองทุกทางนี่มองล่อใต้หวังขาอีก
วันนี้ก่อนจะลองเนี่ยก็จุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางนะกลั้นหายใจ มองลอดหว่างขาแล้วก็เอา มือถือเนี่ยถ่ายคลิปไปด้วย อ่าเดี๋ยวลองดูติเขาหน่อย
ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการ กั้นลมหายใจแล้วก็มองลอดใต้หว่างขาโดยใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายเพื่อให้คุณผู้ชมทางบ้าน ได้เห็นว่า มันจะเป็นยังไงครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผม
มีอะไรก็ปรากฏให้เห็นด้วยนะครับ
เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเราไม่ได้มาลบหลู่

คือตรงจุดนี้เป็นจุดที่มีชาวบ้านที่เขาโพสต์

แล้วหมอปลาเดินผ่านมาแถวนี้เป็นทางสามแพร่งสามแยก
บอกว่ารู้สึกแปลกสัมผัสได้

อันนี้คือภาพจากกล้องโทรศัพท์มือถือของติ

เอาข้าวสารไปคืนพี่พุทธ

ติบอกเดี๋ยวจะลองลองเอาข้าวสารเสกไปไปปลาอะไรอย่างเงี้ย

แถวไทยรัฐก็มีไม่มาถ่ายแถวนี้ ไม่มี

ที่เขาเจอเขาก็บอกว่าเขายืนยันว่าเขาเจอ

ที่ไม่เจอก็มีเยอะที่บอกว่าไม่เจอนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็ยังหาอะไรพิสูจน์ไม่ได้
ใช่ค่ะก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณค่ะ